ถึงเรื่องของการเมืองเข้มข้นกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
แหมเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์นะคะแล้วก็ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้
เป็นพักที่หลายคนจับตามองอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะรวมพลังประชาชาติไทยนั่นเอง
เทือกหลังน้ำตาเมินตระบัดสัตว์
ร่วมตั้งพักรปชจะขอเป็นขี้ฆ่าประชาชน
ไหนว่าก่อนหน้านั้นจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
แต่จะไปเป็นสมาชิกพักรอปชอย่างไกล
ใช่แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีการร้องไห้
ในงานเปิดตัวพักรวมพลังประชาชาติไทยด้วยนะคะ

ที่สามารถจัดตั้งพักกันขึ้นมาได้นะฮะ

การเปิดตัวพักรวมพลังประชาชาติไทยหรือว่ารปช.
จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยรังสิต
แล้วทีมข่าวผู้สื่อข่าวก็ไปเกาะติดการรายงานข่าว

เพราะว่ามีคนสำคัญทางการเมือง
เดินทางมาร่วมเป็นจำนวนมาก
คนแรกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็ขึ้นหน้าหนึ่ง

แล้วก็มีหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล

นายประสานมรึคพิทักษ์นะคะ
ก็บรรยากาศเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นการแถลงอุดมการของพรรค

ใช่ค่ะนายสุเทพก็ลุกขึ้นยืนสงบนิ่ง
หลังจากนั้นก็หลั่งน้ำตาพูดเสียงสั่นเลยนะคะ
บอกว่าคิดถึงคนไทยที่เสียสละตัวเองเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน
แล้วก็ฝ่ายฝันว่าจะเห็นประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
แล้วก็ยืนยันว่าพักนี้ไม่ใช่พักของนายสุเทพ

แต่เป็นพักของประชาชนอย่างแท้จริง
เดี๋ยวไปฟังเสียงช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
และผมรู้ว่า ผมอาจจะเป็นจุดด้อยจุดอ่อนของพรรคนี้

วันนี้ขอประกาศที่นี่ครับ ผม ไม่ใช่คนที่จะอยู่เบื้องหลังพรรคการเมืองนี้
แต่ผมจะยืนเคียงข้างกับพี่น้องประชาชนผู้มีอุดมการณ์
และผมไม่สนใจคำวิจารณ์ ผมไม่
สนใจทำท่าใดทั้งสิ้น เพราะผมไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นเขตเลือกตั้งหรือบัญชีรายชื่อ
ผมขออาสาเป็นขี้ข้าของประชาชน อ่า
สรุปนะฮะก็เหมือนประกาศแถลงจุดยืนว่าไม่เป็นสอสอ
แต่การที่จะเป็นขี้ฆ่าของประชาชนเพราะว่าตัวคุณสุเทพจะเดินไปหาพี่น้องประชาชนทุกจังหวัดทั่วประเทศ
เพราะเมื่อวานมีการแบ่งหน้าที่แบ่งตำแหน่งกันนะของพักแห่งนี้ว่าใครจะอยู่ที่ไหนอย่างไร
และตำแหน่งที่คุณสุเทพจะรับก็คือเป็นคณะทำงานรณรงค์เชิญชวนประชาชนให้มาร่วมเป็นผู้ก่อตั้งและสมาชิกพรรค
โดยนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์เสนอให้นายสุเทพเทือกสุบรรณรับผิดชอบหน้าที่นี้
มีคำถามว่าและอดีตของกปปศแก่นำกปปศไม่มาอยู่กับคุณสุเทพเลยเหรอ
คุณสุเทพบอกว่าพักนี้ไม่ได้ดูดใคร
คนที่เคยเป็นกปศร่วมต่อสู้กันมา
แล้วแต่ว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไร

เขาจะกลับพักประชาธิปัตย์กันหมด
แม้แต่นายเอกณัฐพร้อมพันธ์อดีตแก่นำปปศ.

สรุปคือไม่ดูดใครนะครับ
แล้วก็ทางด้านนายองค์อาจคล้ามภัยบูล

ใช่ค่ะก็บอกว่าการที่นายสุเทพประกาศตัวว่า
จะกลับเข้ามาเนี่ยมาเดินเคียงข้างคู่กับประชาชนเนี่ย
ถามว่ามันส่งผลกระทบกับฐานเสียงของพักไหม
นายองค์อาจบอกว่าจริงก็อาจจะส่งผลกระทบนะ

เพราะสมาชิกส่วนใหญ่ก็ยังคงอยู่
ยังคงสนับสนุนพักต่อไป
ส่วนทางฝากฝั่งของแกนนำนปชนายก่อแก้วพิกุลทอง

บอกว่าการกลับมาของนายสุเทพมันสะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่าง
คืออย่างน้อยเลยคือแนวทางการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งที่เคยพูดไว้
เป็นเพียงข้ออ้างที่นำไปสู่อะไรบางอย่างเท่านั้นแหละ

จึงเป็นคำตอบได้ดีว่าทางออกที่ดีที่สุดของประเทศ
และวิกฤตต่างของบ้านเมืองมันคือการเลือกตั้ง

ห่วงว่านายสุเทพจะเป็นการปูทางในการสืบอำนาจ
ส่วนประชาธิปัตย์ก็ร่วมยินดีด้วยที่มีพัก
แต่ดักคอว่าอย่าดูดใครละกัน
ส่วนเพื่อไทยชี้เหมาะสมแล้วที่นายสุเทพตั้งพัก
มีคำถามว่าแล้วนายสุเทพเทือกสุบันยังคงจะสนับสนุน
หรือว่าพักรอปชจะยังคงสนับสนุนพลเอกประยุทธ์

และเป็นเรื่องของประชาชน
จะไม่ได้ตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะต้องสนับสนุนใครนะครับ